ปฐุมธานีเขามีประเพณีชาวมอนที่ชื่อว่าจุดลูกหนู
จุดลูกหนูเอาหนูมาจุดจริงหรือเปล่าไปดูกันค่ะ

เมามันเมามัน เอ้ยเอาอ่านได้หรือยังล่ะ

โห เนี่ยเขาไม่ใช่สแครชแผ่นนะนี่คือการสแครชไห

จรวดโอ้โห เร็วไหมมองทันไหม โอ้โห

อย่างนี้แหละ เนี่ย เอออ้าวสามสามแล้ว อีกทีได้ไหม จุดลูกหนู
ประเพณีจุดลูกหนูที่ปฐุมธานีค่ะเขาจัดขึ้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคก
งานนี้เขาจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมีลูกหนูจรวดมนต์ยี่สิบสองคณะเข้าร่วมประเพณีครั้งนี้ด้วยนะคะ
ภาษามอญเนี่ยเขาเรียกว่าลูกหมูเฉยนะ
เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวมอนหกร้อยปีมาแล้วนะคะ
ส่วนวิธีจุดลูกหนูจะใช้คบเพลิงไปจุดสายชนวนที่ตัวท้ายพอไฟลามเข้าไปในดินปืนเกิดแรงระเบิดค่ะ
ดันตัวลูกหนูวิ่งฟู้ด้วยความเร็วสูง
พอสุดสายสลิงค่ะจะชนปราสาททันทีลูกหนูของใครที่ชน นะคะ องค์การ บริหาร ส่วนจัง
จะได้คะแนนมากที่สุดแล้วก็ได้รับชัยชนะไป
ถือว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เสริมสร้างให้ชาวบ้าน
ได้เกิดความรักความสามัคคีเพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
จะต้องมาร่วมกันนอกจากไม่ใช่ร่วมงานอย่างเดียวนะร่วมทำลูกหนูกันก่อนค่ะ
โอ้โหนี่ควันขโมงเลยใครขายไก่ย่างแถวนี้
ไม่ใช่ไก่ย่างอะไรเยอะขนาดนี้ และถ้าขายไก่ย่างเร็วขนาดนี้
คุณจะวิ่งตามไปกินทันไหมคะ โอ้ เฮ้ยแต่มันชนแล้วมันกระเด็นไปเลย
ชนแบบนี้เหรอ เนี่ยเอาดูลูกนี้ลูกนี้ชนไหมชนไหม
นี่ลูกนี้ไม่ชนไงก็คือถ้าใครชนปราสาทชนะ
อ๋อ ไม่ได้ชนทุกคนนะเอาให้ดูอีกทีนะ
เออแล้วแต่ความแม่นด้วยนะ เออเท่มากเลยอะ

แซวขำกันนะคุณผู้ชมนะ